ลองรอดดูเนี่ยนะฮะ นี่ขนาดผมผมคุกเข่ายังไม่ถึงนะครับ

ซิลกลับไปเรื่องฮะ โอ้ เรียบร้อยเขาสำเร็จภารกิจแล้วฮะ ออกมาหมดแล้วค่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว แหมดูสิเนี่ยออกไปไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูฝนกันหน่อย โอ้โห สงสัยคงจะออกไปไม่ ได้แล้วฮะ รูนี่ เล็กมาก อา อะฮะ อะ โอเคคุณคุณจะอยู่แบบนี้ทำนายฟ้าฝนแล้วใช่ไหม โอ้ โห อืม

ตอนนี้ฝนเมืองไทยยังคงต้องจับตา
ถึงแม้ว่าน้องจะออกไปแล้วทุกคน
แต่ว่าตอนนี้ปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อภาพรวม

ยังคงเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา

เดี๋ยวถ้าหากดูภาพเต็มก็จะพบว่าขณะนี้เองนะครับ
มีจุดที่ต้องระวังแล้วก็มีฝนตกลงมาหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งจุดที่ฝนตกลงมาฟังดีนะครับ

ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ครับ
แล้วก็ในบริเวณตอนกลางนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรี สิงห์บุรีชัยภูมิภาคอีสานก็เลยอุทัยธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีนะครับ
นอกจากนี้ยังมีปทุมธานีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนอง กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสงขลาแล้วก็ปัตตานียะลานราธิวาสครับ
นี่คือพื้นที่ที่ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้งตอนนี้ต้องระวังสถานการณ์ฝนนะครับ
ส่วนฝนในวันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้วันนี้เป็นวันที่พายุจะขึ้นฝั่งนะครับ
นั่นก็หมายความว่ากำลังของพายุจะอ่อนกำลังลง
ความชื้นที่ก่อนหน้านี้พายุดูดเข้าไปในศูนย์กลางพายุเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการกระจายตัวออกมาจากตัวพายุนะครับ
ซึ่งก็หมายความว่าอาจจะทำให้เกิดฝนมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือนะครับ
ก็คือในบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน

สังเกตว่าช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยปริมาณการ เกิดฝนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก็จะเริ่มมีฝนตก
และที่สำคัญตอนกลางก็จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยทีเดียว
อย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครจากการตรวจสอบ
วันนี้ช่วงเวลาที่มีโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็จะอยู่ช่วงตั้งแต่บ่ายสามโมง
ต่อเนื่องนะครับไปจนถึงประมาณช่วงหกโมงหนึ่งรอบนะครับ
ซึ่งช่วงนี้เองหลายพื้นที่อาจจะเจอฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างกลางแจ้ง
โดยเฉพาะเดินทางกลับจากที่ทำงานก็ต้องตรวจสอบสถานการณ์ฝนกันหน่อย
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ปริมาณฝน สิบสอง ชั่วโมงกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
สักครู่นี้เป็นสิบสองอันนี้เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
เป็นปริมาณฝนที่จะมาสะสมในวันนี้
พื้นที่ที่จะต้องระวังหนักที่สุดในวันนี้
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อันดามัน
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งบริเวณตอนกลางของภาคนะครับ

ส่วนคลื่นถ้าหากดูภาพนี้สีม่วงคือคลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จะพบว่ามีทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเลยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือทั้งสองฝั่งในวันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าคลื่นนี้เองอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้
พรุ่งนี้คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยจะอ่อนกำลังลงนะครับแต่ก็ยังสูงอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนฝั่งอันดามันยังคงแรงต่อเนื่องนะครับประมาณ สองถึงสี่ เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะทำให้เกิดคลื่นที่สูงมากกว่าสี่เมตรนะครับ ใครจะออกเดินเรือในระยะนี้ก็ต้องตรวจสอบสภาพ

ให้เอาน้ำจากจากบนฝา ไม่บน หินย้อยหินย้อย ผนังถ้ำเพดานถ้ำอะอะอะ ระวังระวัง หัวอะกินน้ำ กินน้ำ อ้า ปากกินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองหน่อย เดี๋ยวลองหน่อย อ๋อ อ้าปากอ้า ปาก อ้า อะ อะ โอเค โอ้โหนะ ฮะ โอ้ นี่น้ำหรือว่ามอยเจอไรเซอร์อะไรฮะเนี่ย อ่าขอบคุณครับ